ความเป็นแม่ของ ไม่อยากจะพูดเนอะ
อืม
ก็เสียใจค่ะเพราะว่าเราเลี้ยงลูกเรามา
ความเป็นแม่เรารักลูกอยู่แล้ว
ถ้าใครไม่มีลูกก็ไม่รู้เนอะ
แต่เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วแต่เราก็เชื่อมั่นว่า
สิ่งที่เราเลี้ยงลูกเรามานะเราไม่เคยสอนให้ลูกเราทำไม่ดี

เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นแม่บ้านเรามี
กฎหมายมีอะไรอยู่แล้วทุกสิ่งอย่างอะ

เพราะฉะนั้นหลักฐานมายังไงก็ต้องเป็นไปตามนั้น
แม่ยินดีรับทุกเรื่องที่มันจะเกิดขึ้น
ถ้าน้องอุ่นทำผิดแม่ก็
ต้องเป็นไปตามรูปการณ์อย่างนั้นแหละค่ะ
แต่ว่าลึกแล้วเราเชื่อไหม
จริงแล้วอยู่กับลูกมาตอนนี้เขา๒๕

เมื่อคืนถามน้องตรงๆนะครับว่าทำไหมลูก
ถามจริงๆไหมเขาเขาสารภาพไหม
เขาพูดเหมือนที่พูดให้ข่าวทุกอย่างเลยค่ะ

เราก็เชื่อมั่นว่าลูกเราไม่ได้ทำ
แต่ผลจะเป็นยังไงเราบอกไม่ได้ถูกไหมคะ
เพราะผลมันขึ้นอยู่กับทุกอย่าง

แต่เราก็ยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับ
หลักฐานแล้วก็ตำรวจเรา

เพื่อที่จะให้เราชนะหรือให้เราดี
เพราะกฎหมายมันมีไว้ให้กับคนผิดอยู่แล้ว
เราอยากไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ
แต่ว่าด้วยความรู้สึกที่เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง

ตั้งแต่รู้ข่าวพร้อมกับตำรวจที่โทรบอกเนี่ย

ขนาดตำรวจบอกว่าลูกเราอยู่ในห้องแล้วเคาะเนี่ย

เรานึกในใจว่าลูกเราเป็นอะไรหรือเปล่า
ทีนี้ทางนู้นเขาลูกเขาเสียถูกไหมคะ
เราคิดอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยคงจะช้ำมากกว่าเรา

อย่าไปขอโทษเขาในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ซึ่งจริงหรือเปล่าเราไม่รู้แต่ด้วยขอโทษ
ด้วยคุณธรรมและความเป็นมนุษย์ด้วยกัน

เราไม่อยากให้เรื่องราวที่ต่างนานามันเกิดขึ้นอยู่แล้ว
เรื่องร้ายไม่อยากให้เกิดแต่อยากให้มี

เออเราอยากจะเราเห็นใจเขาอะ
แม่ครับถึงสมมุติว่าถึงตอนท้ายถ้าพิสูจน์ได้ว่าน้ำอุ่นบริสุทธิ์

ไม่เป็นไรค่ะเราห้ามใครพูดอะไรไม่ได้
แต่สิ่งที่ดีที่สุดก็คือตัวเรา

เราบอกสังคมว่าฉันดีเราบอกไม่ได้
เราบอกสังคมว่าสังคมบอกเราดีนะเราบอกกับเขาไม่ได้ค่ะ

เปิดไมค์ด้วย
ใช่คือตั้งแต่คือผมมีนัดกับพวกพี่เขาทานเหล้ากันอยู่แล้วทุกวันครับ
ใช่ ไปเจอเบลเพราะผมเพิ่งเคยเจอกับเบลครั้งแรกใช่ครับ

ติครับผม เรารู้ไปก่อนนะว่าเบลจะไปที่ที่งานนั้นด้วย อ่า
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนจ้างแล้วก็ไม่ได้เป็นคนจ่ายเงินทางนี้เพราะว่าทางมี
ทางโมเดลลิ่งผู้หญิงเขาส่งมาครับผมใช่ครับ ตอนไปเจอเบลสภาพเป็นยังไงบ้างตอนนั้น สภาพเหรอก็ยัง
ปกตินั่งทานเหล้ากันปกติครับแล้วผม มีสติอยู่

ทานไปผมไม่น่าจะเมาครับเพราะดูหน้าตาก็ยังปกติอยู่
แต่ว่าทานเหล้าไปก่อนผมแล้วเพราะว่าผมตามไปทีหลัง
คุยอะไรกันบ้างเริ่มเจอกันคุยอะไรกัน ก็ถาม
ก็ถามว่าชื่ออะไรแล้วก็อยู่แถวไหนอะไรประมาณนี้ครับ
ผมปกติผมเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยพูดอะไรอยู่แล้ว
แต่พอเริ่มเมาก็เริ่มแบบจะถามว่าเอออยู่ที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย ก็เริ่มเริ่มแบบเริ่มมี
เริ่มชอบพอกันใช่เพราะว่าเบลก็มานั่งกับผม
ใช่ครับ ตอนนั้นเมากันแค่ไหนกินกันไปแค่ไหนจำได้ไหม
ก็กินกันไปเยอะเพราะว่าหมดหมดไปไวมากครับผม
ใช่ กินไปประมาณกี่ขวด
ผมไปถึงก็หมดไปขวดแรกหมดไปแล้วครับผม

กินเหล้าอย่างเดียวเบน

ไม่ต้องนะครับเป็นเหล้าปกติทั่วไป อ่าเหล้าปกติ
ไม่ได้ เป็นแบบเอ่อวอดก้าหรือที่มีแอลกอฮอล์สูงมาก ทั่วไป

เบลเขากินยังไงกินผสม หรือกิน เพียว กินกินกิน
กินช็อตครับเต็มช็อต เต็มช็อตเลยล้นเลยครับ
ใช่ก็คือกินเท่ากันหมดทุกคน
ก่อนหน้าผมกินไปประมาณสามสี่แล้วครับ

เยอะอยู่น่าจะเป็นสิบครับผม

เริ่มเมาแล้วคุยกันอะไรกันบ้างตกลงคุย ก็คือมันก็
ว่าก็เหมือนกับความเป็นผู้ชายผู้หญิงอะเนาะคือเหมือนกับว่าก็ชวนกันไปไปต่ออะไรเงี้ยครับใช่
ก็เหมือนกับดีลกันไว้แบบกลับด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ซึ่งถ้าเบลไม่เล่นกับผมผมไม่กล้าชวนเบลแบบนั้นแน่นอนครับ

แต่ว่าผมดูอาการว่าเบลเล่นกับผมเพราะว่าเบลเป็นคนมากอดแล้วก็มาจูบผมด้วย
ใช่ใช่ ใช่

ใช่เพราะจากที่เห็นอันนั้นในคลิปก็คือตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วครับผม

ก็คือแบบจ้างแบบว่างานอย่างเงี้ยบ่อยครับ
ผมก็เมาอย่างนี้บ่อยคือผมเห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้วครับ
ใช่ อ้าวไหนบอกตอนแรกว่าเราไปเจอเขาครั้งแรกที่งานครั้ง
หมายถึงไม่ได้เบลครับหมายถึงคนอื่นครับอ๋อจ้างแบบนี้มาหลายคนแล้วครับ
ใช่ แล้วตอนที่ที่ออกมาเนี่ยคือยังคุยกันรู้เรื่องยังอะไรรู้เรื่องอยู่ ไม่ครับไม่ไม่
ผมก็ผมก็พยุงมามาที่รถผม พูดง่ายๆคือมีการชวนกันไปมี
ก่อนก่อนใช่คือก่อนตั้งแต่ตอนอยู่ที่บ้านตอนยังมีสติแล้วครับใช่ครับ
ชวนกันแค่ปากเปล่าหรือว่าเรา พูดคุยไลน์ ปาก เปล่า ไม่ครับผมแต่ว่าผมขอไลน์ณวันนั้น
ใช่แต่ว่าอยู่ด้วยกันไม่มีคนมาคุยนั่งคุยไลน์กันอยู่แน่นอนครับ
นั่งข้างๆกันก็ต้องคุยปากเปล่า เขาเริ่มหมดสติตั้งแต่เมื่อไหร่
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะเป็นช่วงประมาณกับสี่โมงครับ ใช่ครับ
ซึ่งคนอื่นก็เมาเมาเหมือนกันครับ ตอนขึ้นรถมานี่เขาเริ่มเงียบไปตอนไหน
ใช่เริ่มแบบเริ่มก็ตั้งแต่ตั้งแต่ขึ้นรถแล้วครับตั้งแต่แบบว่าตั้งแต่อยู่ในในในที่พักที่บ้านตรงนู้น
อาการตอนเขาอยู่ในรถเป็นยังไงบ้าง ฟุบอย่างเดียวครับฟุบ
มีน้ำลายฟูมปากเขาไหมในรถ ผมไม่เห็นหน้าเขาใช่แต่เขาฟุบหน้าใช่ครับ
ใช่ใช่ก็นั่นคืออันคิดว่าจะอ้วกตอนนั้นคิดว่าแบบคิดว่าอ้วก
ใช่เพราะว่าแบบแค่ทานเหล้าไม่น่าจะมีอาการขนาดนั้นได้
คือเท่าที่ผมคิดไว้คือหนึ่งคือเบลมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่า
สองคือก่อนหน้านี้เบลไปรับงานอะไรมาบ้างพักผ่อนน้อยหรือเปล่าหรือว่า
สามคือไม่ได้ทานข้าวมาแล้วไปทานเหล้าหนักๆจะมีอาการขาดน้ำและทำให้ช็อกได้หรือเปล่าอันนี้
ผมไม่ทราบว่าว่าเป็นอย่างนี้เพราะผมก็เคยเจอมาหลายกรณีแต่ผมไม่เคยเจอแบบนี้
มาก่อนครับ อืม มาถึงคอนโดเบลยังมีสติไหมพูดคุยได้ไหม พูดพูดไม่ได้ผมก็ให้เบลนอนครับผม ใช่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
เพราะว่าก็เลยให้รอรอให้ตื่นก่อนประมาณเนี้ยแล้วผมก็นอนไปตั้งแต่ประมาณหกโมงแล้วก็ ตื่นมา
ทีเที่ยงคืนแล้วแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วคือ

ตัวเย็นใช่ตัวเย็น ที่โซฟาเหรอครับ ก็เพื่อนเขาผมมาโทรหาเพื่อนเขาตลอดเวลาเลยครับ
ใช่เหมือนกับว่าถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วประมาณเนี้ย คือเห็นบอกเขามากันสามคันเลยอะ
แล้วผมผมอยู่คนเดียวอะแล้วคือเหมือนกับว่าเขาเขาโทรมาบอกว่าอ่าอยู่
คอนโดนี้ใช่ไหมอยู่ตรงอยู่ตรงป้อมยามนะนะอะไรเงี้ย
ผมก็เลยอุ้มเบลลงไปส่งส่งที่โซฟาแล้วผมก็คือ
เลยขึ้นมาผมว่าผมตัวคนเดียวผมเลี่ยงที่จะไม่ไม่ปะทะคารมมันดีกว่า
เพราะว่าผมเขามากันทั้งสามคันให้ผมทำยังไงนะพี่
ซึ่งทางแฟนเขาก็คงแบบไม่ไม่ยอมผมอยู่แล้วครับ
หายใจหรือไม่หายใจหรือว่า ตอน พาลงไปนอนบนห้องเนี่ยไม่รู้เลยว่าเขาหายใจหรือว่าปอด ไม่มีเลย ไม่ ไม่
เขาเมาเหมือนกันเมาเหมือนกันไม่รู้เลย

แค่ทานทานเหล้ากัน อืม แค่ขับ
ขับรถกลับมาจากบางบัวทองได้ก็ก็เก่งแล้วนะ

กว่าโล ออกมาจากบ้านเพื่อนเห็น เห็นคนหนึ่ง
แต่คนอื่นก็คือเหมือนกับน่าจะเมาแบบไม่ไหวกันแล้ว
เอ่ยได้เหรอ นั่นแหละเดี๋ยวค่อย
ก็ได้เดี๋ยวค่อยเออเดี๋ยวค่อย

เขาทิ้งตัวครับแต่ผมเริ่มรู้สึกว่าเขาแข็งตอนที่

แต่ตอนที่ผมอุ้มลงมาเหมือนตรงโซฟาผมผมยังได้ยินแบบว่าเสียงเอื้อกของเขาอยู่อะแต่
แต่ว่าผมผมก็เลยคิดว่าเขายังรอดอยู่ ใช่ได้ยินเสียงเอื้อกครั้งครั้ง
ใช่ แวบนั้นเราไม่คิดแบบโทรไปโรงพยาบาลหรือโทรตามกู้ชีพหรืออะไรยังไงมาช่วยเขาไหมพี่?
ไม่คิดว่าเขาจะเสียครับผมคิดว่าเขาแค่เมาแล้วก็อาจจะแบบไม่สบาย ใช่
บ่อยครับ มาลักษณะแบบนี้เลยไหม แต่ว่าไม่เคยแบบอย่างนี้มาก่อน
แต่ก็เมาปกติแล้วก็ตื่นมาแฮ้งเป็นเรื่องธรรมดาของคนดื่มเหล้าหนัก ใช่ครับ
ก็ความด้วยความเมาครับโดยแบบโพสต์ลงไปโดยไม่เจตนา
ใช่ด้วยความเมาซึ่งผมมาโพสต์โพสต์แกล้งเล่นประจำอยู่แล้ว
ถ้าใครแบบว่าไม่เล่นกับผมผมก็ไม่กล้าโพสต์หรอกครับ

แบบคนไม่รู้จักกันนะ ในคำว่าเมียคนที่ร้อยเนี่ยเราโพสต์แบบนี้บ่อยไหม ไม่บ่อยผมก็แกล้งไปงั้น
ใช่ลบก่อนเพราะว่า ก็ เป็นความแบบเสียหายของทางผู้หญิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็ไม่รู้ว่านางแบบจะมีชื่ออะไรขนาดนั้นผมก็ไม่ได้สนใจเรื่องอะไรแบบอย่าง
สักเท่าไหร่ มีอะไรอยากจะบอกญาติหรือว่าแฟนของผู้ตาย ก็อันนี้แบบอืม
ต้องขอโทษแต่ผมไม่ได้มีเจตนาหรือแบบอะไรอย่างนั้นเลย
เพราะว่า ผมไม่รู้ว่า background ของเบลเขามีโรคอะไร
หรือแบบเป็นยังไงมาก่อนครับเพราะว่าผมก็เพิ่งเคยเจอกับทางเบลครั้งแรก
ก็เหนื่อยแต่แบบวันนั้นเป็นความโชคร้ายของผมนี่แหละ
ที่แบบอยู่กับเบลเป็นคนสุดท้าย นะใช่ไหมณที่เกิดเหตุตรงนั้น
ใช่ผมก็ปฏิเสธไม่ได้เลี่ยงที่จะปฏิเสธไม่ได้

ไม่มีครับที่บ้านเพราะว่าเบื้องต้นได้ตรวจปัสสาวะเรียบร้อยแล้วครับไม่มี

แล้วปกติก็คือให้แบบมีแบบจ้างไปบ่อย
แต่ว่าคนที่เคยไปก็น่าจะรู้ว่าที่หลังนี้แบบไม่มีการใช้ยาสารเสพติด
ก็คืออาจจะให้มาเป็นพยานในหลายคนที่เคยไปได้ครับ
ใช่เพราะว่าผมอยู่ ใช่ผมอยู่เพราะผมอยู่กับเบล
เพราะว่าก่อนเป็นคนสุดท้ายแล้วก่อนหน้านี้ผมไม่รู้ว่าเบลไปรับงานอะไรมาแล้วบ้าง
เพราะผมเท่าที่ผมรู้คือ เบลบอกคนอื่นว่ามาถ่ายแบบ
ซึ่งแต่จริงเบลมารับงานแบบนี้ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่รู้ว่าเบลแอบรับงานอย่างนี้ด้วยครับ
ยืนยันว่าเราไม่ได้มอมยาหรือ

แล้วเรื่องห้าพันนะครับหลายคนคิดว่าห้าพัน
คือเหมือนกับว่าตอนนั้นคือเหมือนกับคุยกันแล้วรู้สึกเริ่มชอบกัน
ก็เริ่มมีอาการห่วงกันเพราะผมก็คงไม่อยากให้เบลมาทำงานอะไรแบบนี้
กลัวจะเจอแบบลูกค้าที่แบบอะไรแบบหลายอย่างเนี่ยครับ
ผมก็เลยบอกว่า ถ้าใครเห็นเบลส่งงานก็เดี๋ยวให้อะไรเงี้ย
คือแบบไม่อยากให้นางไปรับงานอะไรแบบนี้ครับ
ก็เหนื่อยนะแต่ทำอะไรไม่ได้คนเราก็มองได้คิดได้หลายแบบอะเนาะ
คนเรามองอาจจะมองเห็นแบบในด้านเดียวนะ
ก็ ต้องมองไปถึงแบบไอ้หลายๆอย่างด้วยมองเปิดใจ ลองฟังความผมบ้างอะไรเงี้ย
ผมไม่ได้แก้ตัวหรอกผมก็พูดไปตามที่ผมคิดที่ผมจำได้เท่านั้น
เพราะผมก็ดื่มเหล้าไปเหมือนกันถ้าผมถ้าผมแบบว่าไม่ได้ดื่มหรือสติร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ผมแก้ตัวไม่ได้อยู่แล้วแต่คืออันนี้ผมก็มีฤทธิ์ของแอลกอฮอล์เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่แล้วครับ